เรื่องของการบรณรงค์สร้างความปลอดภัยบนท้องถนนเมื่อวาน
ที่ปรึกษาสบสิบก็เปิดโครงการบรณรงค์ดื่มไม่ขับขับไม่ดื่ม

นี่แหละฮะพลตำรวจเอกสุวิระทรงเมตตาที่ปรึกษาสบสิบเนี่ย

แล้วก็ไปแจกคู่มือรณรงค์การดื่มไม่ขับขับไม่ดื่ม
รับผิดชอบต่อสังคมที่ปั๊มน้ำมันริมถนนบรมราชชนนานีขา

โดยได้ร่วมกับนายตำรวจระดับสูงในพื้นที่

ศูนย์บริการรถยนต์แอคแล้วก็ตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ร่วมกันปล่อยแถวรณรงค์ดูแลความปลอดภัย
ความสะดวกให้ประชาชนบนท้องถนน
ตามโครงการบรณรงค์ดื่มไม่ขับขับไม่ดื่ม
ก็พอไปดื่มมาแล้วก็อย่านั่งหน้าพวงมาลัยขับรถ

ส่วนขับไม่ดื่มตอนขับอยู่ก็อย่ายกแอลกอฮอลขึ้นมาซด

แต่ว่าจะทำให้ความสามารถในการขับขี่ลดลง
ไม่เฉพาะคนขับเลยนะคนนั่งก็ห้ามนะครับ

ในช่วงเทศกาลสงกรานนี้นะครับทางตำรวจทางหน่วยงานเขาก็เป็นห่วง
แล้วก็เรื่องการสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับประชาชน
ในการที่จะร่วมการรับผิดชอบต่อสังคม
ในการใช้รถใช้ถนนป้องกันอุบัติเหตุร่วมกันนะครับ
พลตำรวจเอกสุวิระบอกว่าโครงการนี้ได้ร่วมกับบริษัทเอกชน
เปิดจุดบริการให้ประชาชนไว้ตามพื้นที่ต่าง
เพื่อให้ผู้ขับขี่ได้จอดพักซะหน่อย
แล้วก็นอกจากจอดพักแล้วยังได้ตรวจซ่อมรถด้วย
เพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยบนท้องถนน
นอกจากนี้โอ้โหมีบริการอีกเยอะเลย
ผ้าเย็นกาแฟน้ำดื่มอยากได้อะไรล่ะ

ตรวจเช็คสภาพรถสภาพแบตเตอรี่จากผู้เชี่ยวชาญ
ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ